เอาล่ะเราเริ่มต้นด้วยข่าวเกษตรเลยฮะ

ปูตะไคร้หนะครับน้องดาวเด็ดไม่ใช่เหรอ?
สำหรับการปลูกตะไคร้ที่เอามาแนะนำตั้งแต่เช้าแบบนี้
เพราะว่าเป็นพืชที่เหมาะกับช่วงนี้

ไคร้เขาใช้น้ำน้อยปลูกง่ายโตไวด้วยนะคะ
และตอนนี้เกษตรกรในจังหวัดพิศนุโลก
ลูกตะไคร้ส่งขายให้กับพ่อค้าที่มารับซื้อถึงหน้าบ้านเลย

รายได้นี่ก็เยอะนะคะปีละหลายหมื่นบาทนะคะ
สภาพอากาศช่วงนี้ร้อนร้อนบางที่ก็แล้งแล้งนะคะ ใช่ค่ะ ส่งผลให้เกษตรกรหันมาปลูกพืชผักที่ใช้น้ำน้อยเป็นการทดแทนการทำนานะคะ ร้อนจัดด้วยฮะ
เพราะว่านอกจากจะน้ำน้อยแล้วรัฐบาล
ก็มีการประกาศขอความร่วมมือด้วยนะคะ

โดยเฉพาะพื้นที่บ้านแก่งเสร็จเสนาหมู่
ที่เจ็ดตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิษนุโลก

ปลูกตะไคร้ส่งขายรายได้งามนะคะ
ก่อนหน้านี้เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ทำนาแหละค่ะเป็นอาชีพหลักเลย
นอกเหนือจากการทำนอกเหนือนี้นะคะก็มีการทำสวนผลไม้ทำไร่มันสำปะหลัง
แต่หลังจากที่ภาครัฐส่งเสริมให้ปลูกตะไคร้
หันมาปลูกตะไคร้กันหน่อยไหมเกษตรกร

ไม่ใช่เฉพาะพึ่งข้าวในนาอย่างเดียว
ราคาตะไคร้ปีนี้ดีกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ
คืออยู่ที่กิโลกรัมละแปดถึงสิบบาท
ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นปีละหลายหมื่นบาท

ครับ เยอะอยู่เหมือนกันนะ

หมู่บ้านเนี้ยครับ ส่งที่ไหน
เขามารับที่นี่เลย
บาทถึงสิบบาท ไม่ถึงสิบเลยตอนนี้แปดบาท

ก็ดีกว่าช่วงแรกต้นปีค่ะ
เมื่อปลายปีที่แล้วนี่สี่บาทเอง
มันก็ขยับมาทีละห้าสิบตังค์ทีละบาท
นี่เห็นว่าจะขึ้นเก้าบาทแล้วไม่รู้เมื่อไหร่

ตะไคร้เป็นพืชเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตไว
ไม่ค่อยมีแมลงศัตรูพืชมารบกวนเพราะว่ากลิ่นเขาแรงไงคะ
ทำให้ลดต้นทุนหรือว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับยาฆ่าแมลง
เหมาะสำหรับปลูกได้ทั้งพืชหลักและพืชแซมในไร่ในสวน
ไคร้เป็นพืชเศรษฐกิจตอนนี้กำลังมีความต้องการทางตลาดนะคะ
ในช่วงหน้าแรงราคาเพิ่มสูงขึ้น
ทำให้เกษตรกรพากันทดลองปลูกรายละ ห้าถึงสิบ ไร่
คือสตาร์ทเท่านี้ก่อนเริ่มต้นเท่านี้ก่อน
ที่สำคัญคือเมื่อผลผลิตสามารถเก็บเกี่ยวได้
ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงที่ถึงหน้าบ้าน
เหมือนที่เกษตรกรท่านนี้บอกไปนะคะคุณสมบูรณ์ดีงาม
พ่อค้าซื้อไปแล้วเอาไปทำอะไรต่อ
เอาไปส่งขายที่ตลาดสี่มุมเมืองและโรงงานทำน้ำพริกค่ะ
พูดถึงตะไคร้เนี่ยนอกจากจะเป็นเรื่องของการที่
เอาไปประกอบอาหารเอาไปทำน้ำพริก
บางคนซื้อไปทำเป็นเครื่องต้มยำแล้ว
มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสปาด้วยนะอย่าลืม

กลิ่นตะไคร้นี่เขาชอบเอาไปเป็นกลิ่นที่เป็นน้ำหอมในสปา

มันหอมสดชื่นดีนะฮะ
คุณผู้ชมก็ทักทายไลน์เข้ามานะฮะ
บอกว่าโอ้การปลูกตะไคร้ตื่นขึ้นมาชมแบบนี้ก็ดีนะ